มาดูคนเขารักกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
รักกันก็มีประสบการณ์การท่องเที่ยวมากมายนะคะ
อย่างคู่รักนะอาเล็กแล้วก็โบ

หลายคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยเป็นทริปหวาน
แต่เบื้องหลังนั้นบอกเลย
ต้องสู้ต้องสู้จึงจะ

บอกเลยว่าทริปนี้นะคะมันแบบว่าสู้ชีวิตมาก

คืองี้ไอ้เรื่องภาพคู่วิวสวยนะมันก็เออมันก็ดีอยู่

ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้
กระเป๋าเดินทางสาวโบยังมาไม่ถึงบ้างล่ะ
อาเล็กโดนล้วงกระเป๋าโทรศัพท์หาย บ้างล่ะ จากที่ไปเที่ยวกันแบบล้านลาเออสุดท้ายวิ่งวุ่นแจ้งความเลยจ้ะตามของจากเจ้าหน้าที่กันอลหม่านเลยสาวโบบอกว่าจะบอกว่าเป็นความสนุกรูปแบบเฮ้ยโดนล้วงเลยเหรอ ค่ะ
บใหม่เอ้าก็ได้อยู่แต่ขอเถอะนะสนุกแบบนี้ขอแค่ครั้งเดียวนะคะ

พอแล้วนะและกลับมาไทยรอบนี้ทริปนึงเนี่ยก็ไปแน่จ้า

มันเกินยมอะเหมือนแบบมันได้ทำใจอยู่ในทริปนั้น
จนพอกลับมาไทยแล้วเรารู้สึกว่า เย่กลับไทยแล้ว
กลับไทยมาขอทำบุญ

แต่ว่าไม่รู้จะโทษอะไรแล้วโทษเรื่องโชคชะตาไปเลย
จริงอยู่นู่นก็ไหว้พระแต่ว่าน่าจะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง

ก็ไม่ทันได้เปิด translate ไม่มีล่ามแปลอีก
เทพสามตาเลยไม่โดนใจเลย ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ใช่ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ อืม

ต่อกันที่บุคคลที่โดนกระทำอย่างหนุ่มอเล็กบ้าง
เจ้าตัวเล่าวินาทีโดนล้วงโทรศัพท์
มันเกิดขึ้นแบบพริบตามันเกิดไวขึ้นมากค่ะพี่
เดี๋ยวจริงคุณผู้ชมค่ะอาจจะบอกว่ากางเกงที่ใส่วันนั้นเนี่ย

กระเป๋ามัน ตื้นไง เออใช่ทำให้เวลาโดนล้วงเนี่ยอาจล้วงได้ง่ายๆ หมายถึงช่องกระเป๋า
เจ้าตัวบอกว่ากำลังเลือกดูรองเท้าพอเจอคนเยอะในห้างเนี่ย
มันไม่ทันระวังตัวจริงล้วงกระเป๋ากางเกงอีกทีนึงเอ้าโทรศัพท์หายไปแล้ว
เออนะคะก็ยอมรับตรงว่าเซ็งอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าอเล็กเนี่ยเป็นคนที่ระวังตัวมากที่สุดในทริปแล้ว
แคปชั่นที่โบบอกเลยเป็นคนที่คอยเตือนคนอื่นให้ระวังกระเป๋า
แต่สุดท้ายกลับมาโดนซะเอง
พอปลงใจว่าเอาล่ะยังไงก็ต้องคงไม่เจอแล้ว
กินอาหารหาของอร่อยเออนะคะปลอบใจจ้า

ต้องรีบไปกินเพราะเดี๋ยวคิว มันเป็นร้านมันอะพูดตรงมันเป็นร้านเออ

ก็แบบ สาบแช่ง ทำอะไรไม่ได้
ไม่ทำให้ความสนุกลดน้อยลงครับไม่ต้องฉีดอินซูลินอะไรขนาดนั้น

เสียดายเนอะโทรศัพท์หายในนั้นมีรูปคู่

คืออายอายตอนนี้ก็รูปคู่เต็มโซเชียลไปเลยสิจ๊ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ผ่านมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะก็คือ

กำลังออกมาจากห้องน้ำมือเปียกเลย
ปรากฏว่ามีเสียงขอจับมือหน่อยค่ะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นเสียงของคนที่อยู่ในข่าวดัง

อาเล็กเนี่ยขอเคลียร์แค่ประเด็นตัวเองแล้วกัน

อเล็กบอกว่าเขาเห็นคอมเมนต์ที่บอกว่า
พูดห้วนเกินไปไม่มีหางเสียง
ก็อยากจะชี้แจงว่าบางครั้งอาเล็กพูดกับแฟนคลับเนี่ย
ก็จะพูดในลักษณะที่แบบเป็นกันเอง
แบบมือเปียกอะค่อยไปจับกันคราวหน้าแล้วกันนะ
อะไรแบบนี้ค่ะไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม
อันนี้เหตุการณ์นี้เราพอจะเข้าใจได้นะ
บางทีเราเข้าห้องน้ำมามือเปียกอะ
เราก็เขินเนาะไม่อยากจะให้เขาเหมือนแบบสกปรกไปด้วยเลย

เป็นรอบหน้าละกันเขาเข้าใจกันอยู่แล้วล่ะค่ะ